คุณผู้ชมครับเมื่อวันก่อนผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ออกไปหาหนูนาตามทุ่งนาแล้วเขาก็หายตัวไปเลย
แต่เมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปรับจ้างไถนาเกรดนาให้กับชาวบ้าน
เกรดไปเกรดมาไปเจออะไรไปสุมอยู่ที่กองฟาง
พอไปดูกลายเป็นศพของคนที่เสียชีวิต

อันนี้ก็เลยจะไปแจ้งตำรวจแจ้งญาติพี่น้องเข้ามาตรวจสอบ
แต่มันมีประเด็นที่ครอบครัวสงสัย
ประกอบกับออกไปหาหนูนาทั้งคืน
แล้วมันจะแบบทำให้เขาเป็นลมช็อกตายหรือเปล่า เอออะไรประมาณนั้นนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่ห้าตำบลเมืองเก่าอำเภอเสาไห้ตากแดดตากลม
จังหวัดสระบุรีครับนะฮะนายอิสระอิสระอิสระยุทธปานศรี
อายุสามสิบสองปีอันนี้เป็นคนเจอศพคนแรกเพราะว่าเขาไปรับจ้างไถนา
เขาไถนาอยู่เช้ายันเที่ยงไถไปไถมาเอ๊ะอะไรมันกองกองสุมอยู่สุดท้ายนี่ฮะ
ไปเจอศพผู้ชายคนนี้ครับนะฮะแล้วก็ไปอยู่ที่บริเวณคันนา
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของเขาจอดอยู่ปรากฏว่าศพผู้ชายคนนี้อยู่ตรงนี้
เขาก็ตกใจไปแจ้งชาวบ้านชาวบ้านไปแจ้งตำรวจสภ.เสาให้มาตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุเมฆแก้วพลักษณ์อายุสามสิบเอ็ดปี ที่ตัวเขาเนี่ย
ยังมีไฟส่องกบคาดอยู่ที่ศีรษะข้างตัวเขาก็มีปืนหน้าไม้เอาไว้ยิงหนูนานะฮะ
นี่แล้วเขาก็นอนสภาพแบบนี้เสื้อสีชมพูนี่
อุปกรณ์การหานุนามีย่ามด้วยมีปืนยาวด้วยนะครับนะฮะ
คือไม่มีใครไปฆาตกรรมอะไรเขาคาดว่าน่าจะเสียชีวิตเอง
เพราะว่าศพเขาเนี่ยคืออุจจาระปัสสาวะราดกางเกงเต็มไปหมดเลย

ทีนี้คนเสื้อสีส้มดำเนี่ยเป็นพี่ชายของผู้ตาย
ชื่อว่านายสุวรรณยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจ

คือน้องชายขี่รถออกจากบ้านคืนก่อนตอนสามทุ่ม

บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาหนูนามาทำกับข้าว
ก็ไม่รู้ว่าทำไมหายไปนาน
ซึ่งตัวพี่ชายเองไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายมีโรคประจำตัวหรือเปล่า
แต่ก่อนหน้าจะมาเสียชีวิตเนี่ยน้องชายเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมา

อันนี้พี่ชายบอกนะว่าน้องชายถูกพยาบาลวัดความดันหลายครั้ง
คือความดันสูงแล้วมันฉีดไม่ได้

ไม่ผ่านก็วัดอยู่หลายรอบหลายรอบหลายรอบ
จนมันลงมาปกติถึงได้ฉีดได้
พี่ชายก็สงสัยว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากเอฟเคของการที่เขาไปฉีดวัคซีนมาหรือเปล่า
เพราะตอนฉีดก็มีปัญหาเรื่องของความดันมาก่อนด้วย
ก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปฐุม
เพื่อไปหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ว่าเป็นผลเอฟเฟคจากการฉีดวัคซีนหรือเขามีโรคประจำตัว
แล้วก็ออกไปหาหนูนาจนทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า
เบื้องต้นก็ตายปริศนานะฮะ